คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์สองสามีภรรยาชาวยูเครนเขาไปเที่ยว
ไปเดินชมวิวชมป่าอยู่ที่กระบี่ครับแล้วก็หลงป่าไปครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าแล้วก็ใช้เครนนะครับอ่า
เป็นใช้โดรนครับในการค้นหานานถึงแปดชั่วโมงทีเดียวครับ
เนี่ยครับก็เป็นคลิปของสองนักท่องเที่ยวนะฮะ
เป็นสามีภรรยากันชาวยูเครนนะฮะหลังจากที่ค้นหากันนานแปดชั่วโมงช่วงตีสอง
เจอแล้วนะครับทั้งคู่ปลอดภัยดีครับอยู่บนภูเขา
หอนนาคห่างจากจุดที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์อุทยานทัพแขกประมาณห้ากิโล
เจ้าหน้าที่พอไปเจอก็เอาน้ำไปให้เอาอาหารขึ้นไปให้นะครับ
ก่อนจะหาเส้นทางแล้วก็นำทั้งคู่เดินลงมาจากยอดเขานะฮะ
แล้วก็ใช้เวลาการเดินเท้าเนี่ยสองชั่วโมงกลับลงมาครับ ก่อนหน้านี้สักประมาณสองทุ่มของคืนวาน
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีหน่วยพิทักษ์อุทยานทับแขกรับแจ้งมาบอกว่า
เนี่ยนะผู้ประกอบการของโรงแรมแห่งหนึ่งเขาแจ้งมาอยู่ที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
นักท่องเที่ยวซึ่งเป็นลูกค้าของโรงแรมแจ้งขอความช่วยเหลือเนื่องจากขึ้นไปเดินป่า
บนจุดชมวิวเขาหงอนนาคหมู่สามบ้านทับแขกแล้วก็หลงทางครับก็เลยแจ้งประสานมายังอุทยาน
นายสมศักดิ์บุญเต็บนะฮะ ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลหนองทะเล
พร้อมกับทีมกู้ภัยของมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
เดินทางไปที่หน่วยพิทักษ์อุทยานทัพแขกวางแผนค้นหากันหน่อยนะครับ
พร้อมกับถ่ายภาพจุดที่ติดอยู่ส่งมาให้กับทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรม
พบว่าบริเวณจุดชมวิวนะฮะ ยอดเขาหงอนนาคเนี่ยนะฮะ
ซึ่งต้องใช้เส้นทางการเดินด้วยเท้าจากหน่วยพิทักษ์ขึ้นไปเกือบห้ากิโล
เจ้าหน้าที่ก็ต้องจัดชุดค้นหาทางเท้าแยกเป็นสองชุด
แยกกันไปสองเส้นทางช่วงแรกเนี่ยค้นหานานสามชั่วโมงก็ยังไม่เจอครับนะฮะ
ต่อมาก็เลยประสานประสานเพื่อนชาวยูเครนมาช่วยค้นหาเป็นล่ามให้ด้วย
โดรนขึ้นไปบินแต่ก็ยังไม่เจอครับนะแล้วก็ให้เพื่อนของผู้สูญหายติดต่อสื่อสารกัน
สองทางผ่านไลน์ปรากฏว่าทั้งสองคนยังปลอดภัยเขาแชทกันได้นะครับตอบแชทตอบไลน์มาได้
ก็เลยแจ้งว่าทั้งสองคนให้ประหยัดแบตเอาไว้ก่อน
เฟฟแบตก่อนนะแล้วก็ใช้ติดต่อสื่อสารกันสุดท้ายเนี่ยก็ไปเจอด้วยการเดินเท้านี่แหละเข้าไป
อืมร่วมแปดชั่วโมงสุดท้ายก็ปลอดภัยแล้วก็เอาน้ำเอาอาหารไปให้แล้วก็เดินเท้าลงมาจากจุดนั้นเนี่ย
สองชั่วโมงมาถึงด้านล่างเป็นอันก็ปลอดภัยดีนะครับ